ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูดาราหน้าใหม่ของวงการบันเทิงค่ะ
พี่แหม่มวิชุดานั่นเอง หน้าเก่าแล้ว

สองรอบแล้วที่บอกว่าหน้าใหม่เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ
แหม่มเขาขึ้นแท่นเป็นกูรูเรื่องของการศัลยกรรมความสวยความงามไปแล้ว
ถึงขั้นขนาดทำรายการไม่โง่นะคะซีสลงยูทูปนะคะคุณ
นี่ค่ะลงทุนบินไปเกาหลีไปแก้หน้ามาสองรอบใช้เวลาพักฟื้นไปหกเดือน
ในที่สุดกลับมาตอนนี้เป๊ะเวอร์
แต่ว่างานนี้พี่แหม่มเขาออกตัวก่อนนะว่าเดี๋ยวเขาจะมีแพลนอีก

คือหลายคนก็สงสัยว่าตกลงพี่แมมพี่ติดศัลยกรรมหรือเปล่า
ไม่ยอมเลิกหรือเปล่าทำไมถึงออกมาพูดเรื่องทำหน้าบ่อย
รวมไปถึงเดี๋ยวอัปเดตเรื่องของเพื่อนซีแม่ชีกิ๊กด้วยนะคะจะคัมแบ็ค
เป็นต่อเมื่อไหร่ไปฟังเต็มชัดกันเลยจ้า
คนบอกว่าติดศัลยกรรมหรือเปล่าติดศัลยกรรม
ไม่ใช่คือจริงเราตั้งใจจะแก้ทุกอย่างที่เราทำไปแล้วรวมถึงใต้ตา
แต่มันยังทำไม่ได้ต้องรอครบปีเพราะมันต้องกรีดซ้ำตรงนี้
ใจหลายคนแบบประมาณแบบพอแล้วกลัวแบบเดี๋ยวมันจะไอ้นี่
ว่าแบบไม่พอดีแล้วมันจะเลย
อีกหนึ่งเรื่องอยากถามแม่ชีกิ๊ก
จะศึกแล้วจะมาร่วมเป็นต่อไหมคะ?

ไอ้ที่มีข่าวว่าจะแบบไม่ศึกตลอดชีวิตอะไร
อันนี้ไม่จริงเลยเขามีกำหนดศึกเรียบร้อยแล้ว

เมื่อวานนี้พี่แหม่มมารายการแชร์ข่าวสาวสตรอง

สวยไหมหน้าสวยมากคือ
แต่ว่าเหมือนว่าพี่แหม่มในตอนสาวหน้าตาแบบนี้